มาค่ะเข้าตลาดกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ได้เวลาไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันแล้ว
มาดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันก่อนเลยนะคะ
หมูเนื้อแดงค่ะ๑๑๕บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ
ไปเช็คราคาอาหารทะเลกันต่อเลยค่ะไปเลย
ราคาอาหารทะเลวันนี้นะคะปลากระพงขาวหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ปูม้าสามร้อยบาทต่อกิโลกรัมหมึกกล้วยแห้งเจ็ดร้อยบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า